จังหวัดตรังยุ่งแล้วยุ่งแล้วเพราะว่าครอบครัวนี้
ลุงเขยยิงหลานดับปมขัดแย้งแนวที่ดิน
คือมีปัญหากันเรื่องการไหมล่ะเขตอะ
ก็จะกั้นทำไมเราญาติกัน

คุยเออคุยกันคุณผู้ชมมีมีปัญหากันมากว่าสองปีเป็นแบบนี้เลยครับ
ไม่ใช่บัตรที่ใครแล้วเนี่ยประวัติที่คนชีวิตเราเป็นวันดี

ยุ่งแล้วเป็นแบบนี้แหละครับคุณผู้ชม
นางนุกูลพุทธนุ่นอายุหกสิบเอ็ดปีเป็นคุณแม่นะ

กู้ภัยยกศพนายอำพันธ์พุทธนุ่นอายุสี่สิบ

ตะบนคลองปางอำเภอรัศดาจังหวัดตรัง
เหตุเกิดหกโมงเช้าเมื่อวานนี้
อำพันธ์ถูกยิงนอนจมกองเลือดอยู่ในสภาพที่

มีแผลถูกยิงด้วยปืนลูกซองพกสั้นไทยประดิษฐ์หนึ่งนัด

กระจายดิกระจายปั๊บเข้าแผ่นหลัง
เข้าชายโครงด้านซ้ายหกแผล
แล้วก็ทะลุต้นแขนขวาอีกหนึ่งแผลครับ
ห่างจากศพไปประมาณยี่สิบห้าเมตรเป็นสวนยางพารา
ที่ยังไม่ได้กรีดต้นยังเล็กอยู่นะ
เจอผ้าห่มสีแดงแล้วก็เสื้อผ้าของผู้ตาย

ผู้ก่อเหตุคือนายสุชาติบริพันธ์
อายุหกสิบเจ็ดปีลุงเขยของอำพันธ์นั่นแหละนะ
เคยเป็นอดีตสมาชิกอบตหมู่แปดด้วย

อำพันธ์ผู้ตายและนายสุชาติผู้ก่อเหตุเนี่ย
ทะเลาะกันคุณผู้ชมทะเลาะกันมานานแล้ว

ประกอบกับผู้ตายเนี่ยมีพฤติกรรมเสพยาด้วย
อันนี้ข้อมูลจากครอบครัวเขาจากข่าวนะ
ก่อนเกิดเหตุนายอำพันธ์อยู่ในสวนยางของเขานี่แหละครับ
ที่อยู่ติดกับสวนของนายสุชาติ
ก็ออกมากรีดยางใช่ไหม
พันนี่คุณผู้ชมครับเป็นการจำลองเหตุการณ์
อำพันธ์เนี่ยเห็นปั๊บก็คว้าท่อนไม้ไปตีสุชาติ

ยกแขนรับเอาไว้ได้แล้วก็ชักปืนที่พกมายิงใส่นะฮะ
ยิงใส่หนึ่งนัดล้มลงเลยแล้วก็วิ่งหนีไป
นางนุกูลแม่ของผู้ตายเล่าแบบนี้ไอ้ชนวนเหตุไอ้ชนวนเหตุ
ลูกชายเนี่ยนะครับมาถูกยิงเสียชีวิตก่อนวันเกิด
ก่อนหน้านี้เคยถูกลอบยิงมาแล้วสองครั้งแต่รอดมาได้
ซึ่งเธอบอกเธอก็รู้ว่าใครทำแม่รู้

ไปแจ้งความเอาไว้ครับแต่ตำรวจไม่รับแจ้งบอก
ให้เกิดเหตุมีหลักฐานก่อน
ยอมรับว่าลูกชายเธอน่ะติดยาจริงแต่ไม่ได้ทำร้ายใครนี่
ปมบาดหมางที่นายสุชาตินะครับมายิงลูกชายเธอก็น่าจะเป็นเรื่อง
หลักเขตที่ดินแปลงปลูกยางพาราของเธอ
และพี่สาวคุณผู้ชมดูดูดูภาพข้างหน้าประกอบ
คือมันอยู่ติดกันใช่ไหม สองสามปีก่อนอืม
คือแม่เขาก็โค้นต้นยางเพื่อจะปลูกใหม่
นะครับแล้วนายสุชาติก็มาขอให้ขุดคูน้ำ
ขุดคูน้ำทำไมอะลูกขุดคูน้ำเพื่อจะทำเส้น
แบ่งเขตที่ดินแต่เธอบอกไม่ต้องจะทำทำไมล่ะลูก
พี่น้อง กันพี่น้องกันจะทำทำไมไม่ต้องขุดหรอก ก็พี่น้อง กันเออ
จากนั้นทั้งสองครอบครัวก็มีปัญหาละหองระแหง
เป็นต้นมาคุณผู้ชมครับแม่บอกยืนยันจะเอาเรื่อง
ถึงที่สุดนะสงสารหลานชายสองคนต้องกำพร้าพ่อ
แม่มันก็ทิ้งไปตั้งแต่เล็กแล้วนี่นะแม่เขาเล่า
ล่าสุดนายสุชาตินะครับเข้ามอบตัวเอาปืนลูกซองมาด้วย
ไม่มีทะเบียนที่ก่อเหตุยิงเข้าไปนั่นแหละสารภาพว่ายิงอำพันธ์จริงอะ
ยิงทำไมอะยิงเพราะผมเสพยา ทำให้ผมรู้สึกระแวง
แล้วก็เรื่องปัญหาที่ดินเนี่ยที่ที่คุณนักข่าวรู้ไปนี่แหละ ระหว่างที่เขากรีดยางอยู่จู่ๆอำพันธ์ถือไม้วิ่งปรีเข้ามาเนี่ยเข้ามาทุบเขาจนเขาได้รับบาดเจ็บก็เลยชักปืนเนี่ยยิงสวนไปหนึ่งนัด
แล้วก็หนีไปตั้งหลักแล้วโทรหาผู้ใหญ่บ้านแล้วผมก็มามอบตัวนี่แหละ
ตำรวจแจ้งเขาหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาปืนไปในเมืองที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
และไม่มีเหตุอันสมควรครับ ครับ